สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกเนี่ยก็คือว่าจะต้องรับประทานอาหารซึ่งมีวิตามินและก็แร่ธาตุค่อนข้างเยอะนะคะ
อย่างเช่นเมนูที่เราจะทำในวันนี้จริงๆก็จะเป็นเมนูที่ดีแล้วก็มีประโยชน์สำหรับคุณแม่ที่ให้นมลูกเพราะว่ามีสารอาหารแล้วก็ใยอาหารค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว
ซึ่งจริงแล้วเป็นเมนูยอดฮิตของคุณแม่ให้นมลูกส่วนมากด้วยครับแต่ว่าเรามีการเพิ่มสัดส่วนของปริมาณโปรตีนเข้าไป

นานๆเห็นพี่ต้นใส่ชุดแบบนี้ปกติใส่ขายาว แล้วก็เสื้อแขนสั้น อ่า

ไม่ใช่ วันนี้นะครับใครที่นิยมการวิ่งอยู่ และอยากวิ่งได้นาน และไม่บาดเจ็บวิ่งอย่างมีความสุขตลอดไป จนตราบเท่าเรามีชีวิตและมีแรงวิ่ง อ่า

ตามครั้งนี้ครับ ติดตามได้ในรายการ Healthy Friday ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง